มาถึงช่วงขีดเส้นใต้เมืองไทยกับคุณสุภาพคลี่ขจาย
คุณผู้ชมครับวันนี้เราติดตามประเด็นที่บอกว่า
มีการเตรียมใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่ ของหัวหน้าคอสชนะครับ
เพื่อที่จะไปยึดที่ดินสอปคเป็นที่ดินสอปกร
ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติที่ครอบครองโดยมิชอบ
หลังพบว่ามีผู้กระทำผิดจำนวนมาก
โดยเฉพาะรีสอร์ทที่พักบนเขาต่างก็เยอะแยะมากมายทีเดียวนะครับ
ติดตามการวิเคราะห์พร้อมกันจากคุณสุภาพครับ
ขอบคุณครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ

ท่านผู้ชมต้องไม่เบื่อ เรื่องการพูดถึงการทวงคืนผืนป่านะครับ
เพราะว่าสังคมไทยนั้นเนี่ยเรื่องอะไรที่สื่อให้ความสำคัญคนให้ความสำคัญ
การปฏิบัติการบังคับใช้กฎหมายก็ดูเหมือนว่าจะเอาจริงเอาจังมากขึ้น
เรื่องอะไรที่สังคมไม่ให้ความสำคัญถึงแม้จะเป็นเรื่องสำคัญ
การบังคับใช้กฎหมายก็หย่อนยานไปเยอะอันนี้เป็นธรรมชาติครับ
ฉะนั้นที่บอกว่าตีเหล็กต้องตีตอนร้อนก็คือช่วงนี้แหละ
ผมบอกท่านผู้ฟังเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาว่า
ในกระบวนการดูแลเรื่องการทวงขืนผืนป่านั้นสำคัญมีอยู่สามกรม
กรมป่าไม้ เขตป่าสงวนทั้งหลายเนี่ยกรมป่าไม้
กรมอุทยานแห่งชาติ และก็สามสปก.
กรมป่าไม้กับกรมอุทยานนั้นเขามีกฎหมายที่เข้มแข็งพอสมควรครับ
ถึงขั้นที่จะลื้อถอนได้ แต่ว่าพื้นที่สปกรเนี่ย
สำนักงานปฏิรูป ของเกษตรเนี่ยซึ่งอยู่ในกระทรวงเกษตรสปก.
กฎหมายไม่ได้ให้อำนาจไว้มากมายทำอะไรไม่ได้หรอกครับ
ตอนที่วังน้ำเขียวเป็นข่าวเนี่ย กรมอุทยาน ตอนนั้นคุณดำรงพิเดช
เอาทหารเอาอาสาสมัครไปรื้อถอนกันใหญ่ แต่ว่าสปกไม่มีอำนาจ
ที่จะไปทำอย่างนั้นได้ ผมได้คุยกับเลขาสปกวันก่อน
ท่านก็บอกว่า กฎหมายสปก ไม่ได้ดูเดือดขนาดนั้นไม่เข้มพอที่จะข
นาดนั้นเพราะถือว่าคนที่ เข้าไปทำผิดในสปก.นี่ก็คือ ชาวเกษตร ก็ไม่อยาก
จะไปใช้ความรุนแรงแต่ว่าปัญหาก็คือว่า มันก็บุกรุกกันมาเยอะ ล่าสุด
ที่เป็นข่าวเมื่อเช้า แล้วนายกลงในประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ก็คือประกาศใช้ม สี่สิบสี่ครับ เนี่ยประยุทธ์งัด
มสี่สิบสี่ยึดคืนที่สปก.อันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่อยู่พอสมควร เนื้อหาก็คือว่า
นี่ ผู้ที่ครอบครองที่ดินสปกในบริเวณที่ประกาศไว้ จะต้องมารายงานตัว
เพื่อแสดงเอกสารสิทธิ์ณสำนักงานสปกประจำจังหวัด
ใครอยู่จังหวัดไหนไปจังหวัดนั้น ถ้าไม่มาแสดงตัวภายในสามสิบวัน
หรือหากเจ้าหน้าที่สปก พิสูจน์ได้ว่าเอกสารสิทธิ์ดังกล่าวไม่ถูกต้อง
จะให้เวลาผู้ถือครองรื้อถอน ถ้าหากไม่ดำเนินการรื้อถอน
สปกจะประสานไปยังทหารในพื้นที่เพื่อรื้อถอน แล้วจะเอาบินค่ารื้อถอน
ก็ถือว่าเป็นยาแรง ต่อไปนี้สปกก็มีเป็นยักษ์มีกระบอกแล้วล่ะ
ครับ เป็นยักษ์มีกระบอกแล้วโดยอำนาจของมาตราสี่สิบสี่ มิฉะนั้นแล้วก็จะมีปัญหา
อย่างที่ว่า สังเกตดูนะครับ มาตรา สี่สิบสี่ บอกว่าให้ประสานทหารในพื้นที่
ก็แปลว่าคงรู้กันอยู่ว่า อำนาจเจ้าหน้าที่สปกรเนี่ยมีไม่เท่าไหร่หรอก
แต่ถ้าประสานทหารในพื้นที่ ทหารเขามีเครื่องไม้เครื่องมือครับ
เขามีรถแบ็คโฮมีอะไรต่ออะไรเยอะแยะ ที่จะไปจัดการ
ฉะนั้นตอนนี้ก็คอยดูแต่ครับ ว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นบ้าง
แล้วมาตราสี่สิบสี่เนี่ย ไม่ได้ให้อำนาจเฉพาะสปกรนะครับ
หมายถึงว่ากรมป่าไม้กรมอุทยานที่มีปัญหาเรื่องนี้
มาตราสี่สิบสี่นี้เป็นเครื่องมือในการไปจัดการกับคนบุกรุกได้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดี ถือว่าเป็นข่าวดี
แล้วพอนึกถึงเรื่อง บุกรุกอีกที่หนึ่งนึกถึงตรงไหนได้ไหมครับ
ท่านจำได้ไหมตอนปีใหม่ คนแห่ขึ้นไปที่ไหนล่ะภูทับเบิก
ภูทับเบิกอยู่ที่อำเภอลมเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์
โอ้โห มีรีสอร์ทมีบ้านพักผุดขึ้นมาเป็นแถวผิดกฎหมายทั้งนั้น
แล้วที่ภูทับเบิกเนี่ยท่านผู้ชมก็รู้ใช่ไหมครับถ้าติดตามข่าว
ทางการเนี่ยเขาต้องการที่จะให้ ชาวเขาเผ่ามงค์เนี่ย ได้มีที่อยู่ที่ทำกิน
เขาก็เห็นว่าที่ตรงนั้นเนี่ยก็พอเหมาะสมเขาก็กันที่ไว้ส่วนหนึ่ง
ให้ชาวมงค์ไปอยู่ ชาวมงค์ ทำอะไรเป็นล่ะครับเขาก็ปลูกกะหล่ำปลี
ปลูกกะหล่ำปลีปลูกบล็อกเกอรี่ขายโอ้โหสุดลูกหูลูกตา
ผมไปตอนแต่ก่อนเนี้ย ปลูกกะหล่ำปลีทั้งนั้น เออก็ดี เขาได้มีอาชีพ
แต่เดี๋ยวนี้ปรากฏว่าพื้นที่ที่ปลูกกะหล่ำปลีเนี่ยกลายเป็นรีสอร์ท
โผล่ขึ้นมาแทน มีนายทุนไปบุกรุก แล้วก็จ้างชาวเขาเผ่าม้งนี่แหละครับ
เป็นคนทำงานในรีสอร์ท คอยเป็นนักบริการไม่ปลูกกันแล้ว
กะหล่ำปลงกะหล่ำปลีบล็อกเกอรี่ไม่เอาแล้วนี่ดู แล้ว ไม่รู้ว่าปล่อยกันมายังไง
เต็มไปหมดมีสีสันอะไรต่ออะไรเต็มไปหมด
คราวที่แล้วเนี่ยรถไปติดเป็นปีใหม่ที่แล้วเนี่ย รถไปติดตั้งไม่รู้กี่กิโล
ขึ้นไปก็ขึ้นไม่ได้ลงมาก็ลงไม่ได้ติดแงกกันอยู่ตรงนั้นน่ะ
เพราะเขาบอกว่าอากาศดีอากาศหนาว คนเหอหนาวนี่ครับ
ก็ไม่รู้จะไปไหนไปภูทับเบิก
คอยดูเถอะว่าเมื่อมีมาตราสี่สิบ
ออกมาอย่างนี้ แล้วใครจะว่ายังไง
อธิบดีกรมป่าไม้ ท่านก็บอกว่า จะขอประสานกับทางจังหวัดก่อน
ดูรายละเอียดนิดนึงว่าใครถูกต้องไม่ถูกต้องยังไง
แล้วจะใช้มาตราสี่สิบสี่นี่แหละไปจัดการ
พวกเราก็นั่งดู นั่งดูซิว่า เมื่อมีอำนาจตามมาตราสี่สิบสี่แล้วเนี่ย
จะเอาอยู่ไหม การบังคับใช้กฎหมายจะจัดการได้ไหม
อย่าลืมนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้แปลว่ากฎหมายเราอ่อนแออย่างเดียว
การบังคับใช้กฎหมายของเราด้วยที่เราอ่อนแอ
ข้าราชการของเราไม่กล้าที่จะไปยุ่งกับนายทุน
เพราะเบื้องหลังนายทุนไม่รู้เป็นใคร เป็นนักการเมือง
คนมีเงินคนมีเงิน คนมีเงินส่วนใหญ่ก็มีเส้นครับ
เป็นของคู่กันคนมีเงินก็มักจะมีเส้น
พอมีเส้นมีสายเอาเงินไป ไปอูอีอยู่กับคนมีอำนาจ
กับนักการเมือง ข้าราชการตัวน้อย
ธุระอะไรที่จะที่จะไปยุ่งกับคนพวกนี้
พอดีพอร้ายเขาก็ไม่จัดการหรอก อยู่เฉยดีกว่า
เพราะว่าดีไม่ดีก็เดือดร้อนฉะนั้นไม่ได้แปลว่า
มีมาตราสี่สิบสี่ มียาแรง
มีกระบองแล้วจะได้ผลทันทีขึ้นอยู่
กับข้าราชการด้วย คอยจับตาดูแต่ว่า
ข้าราชการใน กรมป่าไม้ข้าราชการในกรมอุทยาน
ข้าราชการในสปก.
จะกล้าเอาจริงเอาจังไหม มาตราสี่สิบ
มีแล้ว ผมเคยคุยกับคุณดำรงพิเดชไง

ที่เอาอาสาสมัครจากเหนือจากใต้จากไหนต่อไหนมา
มาลุยที่วังน้ำเขียวอะ ถามคุณดำรงพิเดชว่า
เฮ้ย ทำไมไปเอา อาสาสมัคร
หน่วยงานมาจากไหนต่อไหนเต็มไปหมด มาจากใต้ก็มี
ทำไมไม่ใช้คนในพื้นที่ คุณดำรงพิเดชบอกคนในพื้นที่
โทษนะไม่กล้าแหยงไม่กล้า
เพราะรู้กันอยู่ว่าไอ้ที่ไปบุกลุกเนี่ย
เป็นใคร รู้กันอยู่ว่าไอ้คนที่บุกลุกเนี่ย
สนิทกับนักการเมืองคนไหนสนิทกับรัฐมนตรีคนไหน
ฉะนั้นคนในพื้นที่แหยงครับ
ก็ต้องไปเอามาจากโน่นไปเอามาจากใต้ คนมาทางใต้มันจะไปรู้อะไรล่ะครับ
ที่โคราชมาถึงปั๊บก็ลุยลูกเดียวถึงได้เรื่องไง
สรุปก็คือว่า หลังจากวันนี้ไป
เมื่อมีการประกาศมาตรา สี่สิบ
ให้เอาจริงเอาจังกับการบุกรุกทวงคืนผืนป่าแล้ว
ขั้นตอนที่หนึ่ง อธิบดีทั้งสามกรม
ต้องเอาจริง ลูกน้องรองลงมา
ก็ต้องเอาจริง ถ้าใครไม่เอาจริง
ต้องดูเป็นเรื่องเรื่องไปครับเอาคนที่ไม่เอาจริงถอยออกมาเสีย
คนที่เอาจริงที่นั่งแขวนถูกแขวนอยู่ในกรมเนี่ย
อยากจะออกไปทำงานอยู่ สลับกัน ถ้าอย่างนี้ได้เรื่อง
อย่าลืมนะครับในคำสั่งนี้ ผมทวนอีกทีหนึ่ง
ก็คือว่าถ้าไปสำรวจแล้ว พบว่า
ผิดกฎหมายไปบุกรุกไปรื้อถอน ให้ประสาน
กับทหารในพื้นที่ แล้วทหารเขาจะ
เอาเครื่องไม้เครื่องมือออกมา มาถึงมารื้อมาถอนเอา
โฮมาลุยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ราบ แล้วเสร็จแล้วก็ยื่นบินด้วย
คุณครับนี่ค่าลื้อถอน ต้องจ่ายค่าลื้อถอนด้วย
นี่คำสั่งมาตราสี่สิบสี่ วันนี้ก็มีความหวังครับว่า
อย่างน้อยการบุกรุกทวงคืนผืนป่าคราวนี้
น่าจะได้เรื่องมากขึ้นก็ต้องขอบคุณ

คือเจ้าหน้าที่เราก็ต้องเข้าใจเขานะเขาเป็น
ข้าราชการเขาก็ไม่อยากจะไปยุ่งกับเรื่องแบบนี้
คนพวกนี้คือคนมีเงินมีเส้นทั้งนั้น

ต้องติดตามดูว่ายางแรงคือการอำนาจ

เพราะว่ายังคงพบว่ามีการบุกลุกอยู่มากทีเดียวนะครับ